ก็เลยไม่ได้สนใจก็เลยขับไปเลยนะครับเมื่อวานนี้ตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาน๒ก็เรียกตัวนายถวินธรณีอายุ๔๙ปีเข้าพบนะครับหลังจากเมื่อวันที่๒๑กันยายนตำรวจนครบานบางเขนรับแจ้งเหตุว่านายอิทธิพลวงศาอายุ๕๗ปีถูกรถแท็กซี่ชนแล้วหลบหนีบริเวณหน้าประตู๓ตลาดยิ่งเจริญถนนผนโยธินขาออกโดยพลเมืองดีเนี่ยนำผู้บาดเจ็บ
และปรากฏว่ารถแท็กซี่ที่ชน
คนขับขับหลบหนีอย่างรวดเร็ว
โดยปล่อยทิ้งให้ผู้เสียชีวิตนอนอยู่กลางถนน
ไม่แสดงความรับผิดชอบไม่ลงมาช่วย

ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานพร้อมตรวจสอบภาพ

ใช้เวลาในการติดตามตัวนายทวินสิบหกวัน
รู้ตัวผู้ก่อเหตุนะครับ

ขณะเกิดเหตุมีฝนตกลงมาโปรยปลาย
อีกทั้งจุดเกิดเหตุค่อนข้างมืด

ก็เลยไปจอดที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบนถนนลามอินทรา
เพื่อไปตรวจสอบความเสียหายของรถตัวเอง
พบว่ากระจกหน้ารถแตกกันชนหน้าแตก
จากนั้นวันรุ่งขึ้นก็นำรถไปซ่อมที่อู่ย่านรามอินทา
จนกระทั่งถูกตำรวจเข้าจับกลุ่มนะครับ
นอกจากนี้นะครับมีรายงานว่ารถแท็กซี่ของนายทวินเนี่ย
โดยมีนายวิเชียนทองทิพย์อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีเป็นผู้ถือกรรมสิทธิ์
และจดทะเบียนจากกรมการขนส่งทางบกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่ไอ้ทะเบียนของนายทวินเป็นทะเบียนที่ผิดนะ

เบื้องต้นตำรวจนะครับก็แจ้งข้อหาขับรถโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็หลบหนีนะครับ
แล้วก็เรื่องของป้ายทะเบียนปลอมอะไรก็ต้องตรวจสอบต้องตั้งข้อหากันต่อไป
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายพร้อมเตรียมแถลงข่าวในวันนี้ด้วยนะครับ